คุณผู้ชมครับเรามาติดตามข่าวกันอย่างต่อเนื่อง
กรณีตามล่าโจรชิงทองที่ลบบุรีนะครับ
ก็เรื่องของการนำเสนอข่าวทั้งสื่อหลักสื่อรอง
สื่อหลักไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์
สื่อทีวีต่างวิทยุต่างนะครับ

เขามีการเสนอข่าวกันเยอะเจาะประเด็นกันหลายรูปแบบ
ทีนี้เมื่อวานพบตรก็บ่นเหมือนกัน
สื่อนี่แหละเออไปเปิดเผยข้อมูลให้เขาหมดเลย
ใช่ถ้าเป็นผมผมก็ไม่อยู่แล้วผมก็หนีเหมือนกัน เออนะครับ
เรื่องราวของการนำเสนอข่าวโจรชิงทองลบบุรี
แล้วก็เรื่องของสื่อมีผลต่อรูปคดีอะไรอย่างไร
วันนี้ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

เดี๋ยวอาจารย์วิเคราะห์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับติดตามเลยครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ตำรวจกับสื่อมวลชนโดยเฉพาะ สื่อมวลชนสายข่าวอาชญากรรมเนี่ย
มันก็เหมือนลิ้นกับฟันมานานแล้วครับ
ค่ะ คือมีช่วงของการพึ่งพาอาศัยกันและกันก็มีเพื่อขอข้อมูลกระจายข้อมูลเนี่ย
ตำรวจ ทำคดีมีผลงานก็พึ่งพาให้นักข่าวอาชญากรรมนี่แหละช่วยออกข่าวให้
เวลาเราอ่านหนังสือพิมพ์เคยสงสัยไหมครับว่า ตำรวจนำโดยผู้กำกับท่านนั้นท่านนี้
แล้วก็มีตำรวจมีรายชื่อตำรวจหลายคนจนกระทั่งคนอ่านบอกโอ้ยทำไมต้องใส่ชื่อตำรวจมากมายอันนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ว่าพึ่งพาอาศัยกันเพราะว่าตำรวจชุดจับกุมเนี่ยเขาก็อยากจะให้นักข่าวลงชื่อให้เขาด้วย
จะได้เป็นผลต่อความดีความชอบไม่ใช่ลงชื่อแต่ ผู้หลักผู้ใหญ่สองสามคนก็เพิ่งพากันมาอย่างนี้
นักข่าวอยากได้ข่าวอยากได้ข้อมูลมาเขียนข่าวเชิงลึก นักข่าวก็ต้องพึ่งพาตำรวจ เป็นแหล่งข่าวให้
ฉะนั้นนักข่าวกับตำรวจก็อยู่กันมาอย่างนี้นานแล้วครับ โดยเฉพาะนักข่าวหนังสือพิมพ์สายอาชญากรรมเนี่ย
เพราะแต่ก่อนเนี่ยข่าวทางโทรทัศน์เนี่ยเขา เขาไม่เล่นข่าวแบบนี้เขาเล่นข่าวแต่แต่ทางการ
ทีนี้วันนี้เนี่ย พอมาถึงข่าวการไล่ล่าหาตัวโจรโหดปล้นทองฆ่าเด็กฆ่าคนที่ลพบุรี มันกำลังจะทำให้ตำรวจกับนักข่าว ขัดใจกันครับ
เพราะว่า ตำรวจบอกว่าหนึ่งนักข่าวล้ำเส้น เสนอข่าวที่เฉยๆให้ตำรวจทำงานลำบาก ข้อมูลที่แพร่ออกมามั่วซั่ว
อย่างตอนนี้เปิดขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยมันจะมี มันจะมีโลกออนไลน์ที่ ที่มั่วๆบอกจับได้มั่งแล้วจับได้
คนนั้นคนนี้ อันเนี้ยทำให้ตำรวจเวียนหัว โดยเฉพาะนักข่าวสายโซเชียลที่ที่ไม่ใช่สื่อหลักนะ ทำให้เวียนหัวมาก
สองนักข่าวถามแบบคาดคั้นทุกวัน วันละหลายรอบ
ถามว่าเมื่อไหร่จะจับได้นี่ผ่านมาห้าวันหกวันเจ็ดวันแล้ว
ตำรวจเขารู้สึกว่ากดดัน จนกระทั่งนายตำรวจผู้ใหญ่ระดับรองผู้บังคับการ
จำได้ไหมครับท่านบอกว่า คนร้ายไม่ได้เดินอยู่ในเซเว่นนะครับ
ที่จะจับกันได้ง่ายๆสุดท้ายการประชุมหารือวางแผน ของตำรวจ
เขาจึงกีดกันนักข่าวออกมาอยู่นอกวง คือไม่บอกให้นักข่าวรู้
การบุกตรวจค้นสถานที่ต่างๆตอนหลังก็ปิดเป็นความลับ
ไม่ให้นักข่าวรู้ อ่าฉะนั้นเนี่ย เราควรจะคิดเรื่องนี้ยังไงครับ
คือต้องบอกว่ามันต้องเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของกันและกัน
นักข่าวต้องเข้าใจตำรวจตำรวจต้องเข้าใจนักข่าว
แล้วเรื่องแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่เพิ่งเกิด มันเกิดมานานแล้วครับ
หลายคดีดังเนี่ย ผู้ร้ายคนสำคัญที่ถูกจับได้เนี่ย
จับได้เพราะเบาะแสของนักข่าว ไปทำข่าว เสนอข่าว
จับได้เพราะทิศทางจากการหาข่าวของนักข่าว
ไม่ใช่แค่ แค่การทำงานของตำรวจอย่างเดียว
ที่หน้าที่ผมจำแม่นและยกตัวอย่างได้ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แถวแถวนั้นน่ะ
สุรพลสมบัติเจริญนักร้องลูกทุ่งชื่อดังผู้ยิ่งใหญ่
พ่อของสุรชัยสุรชาติสมบัติเจริญนี่แหละ ถูกยิงตาย
ในปี ประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสอง อย่างที่ว่าผมผมยังเรียนหนังสืออยู่ด้วยซ้ำไป
แต่ว่า คดีนี้เนี่ยเป็นข่าวพาดหัวใหญ่หนังสือพิมพ์ในยุคนั้น
ทุกฉบับ แล้วพาดหัวกันเป็นเดือนในช่วงที่ยังจับตัวผู้ร้ายไม่ได้
ตอนนั้นเนี่ยข่าววิทยุทีวีไม่เล่นข่าวแบบนี้นะครับ
ฉะนั้นคนเวลาจะติดตามข่าวอย่างนี้เนี่ยเขาตามผ่านช่องทางเดียวคือ
หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ไหนที่มีข่าวคืบหน้ามากกว่า
ก็ขายดีกว่าหนังสือพิมพ์ฉบับไหน ที่มีรายละเอียดมากกว่า
ก็เล่นข่าว ละเอียดมากกว่าก็จะขายดีกว่า
เล่นข่าวอย่างนี้เป็นเดือนนะครับ ถึงจะถึงจะจับผู้ร้ายได้
สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าการทำงานของนักข่าวไม่ใช่แค่ตามข่าว
เอาเฉพาะตำรวจอย่างเดียว แต่นักข่าวเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็น
เป็นสายสืบ เสียเอง เขาส่อหาข้อมูล เขาออกไปพบแหล่งข่าวกันเอง
แล้วบางครั้งเนี่ยข้อมูลที่นักข่าวไปสืบไปสอบไปหาไปคุยเนี่ย
มันอาจจะเป็นคนละทิศคนละทางกับข้อมูลของตำรวจก็ได้
แล้วสุดท้ายเป็นไงล่ะครับ สุดท้ายผู้ร้ายก็ถูกจับได้
เพราะบ่อแสจากจากนักข่าวจากนักหนังสือพิมพ์ก็มี
เพราะว่าการหาข่าวของนักข่าวและนำข่าวมาเสนอนั้นเนี่ย
เขาทำอย่างต่อเนื่อง วันนี้เราจึงเห็น นักข่าวทั้งหลาย
ทีมข่าวของโทรทัศน์เกือบทุกช่อง แม้กระทั่งของไทยรัฐทีวีเนี่ย
เขาไปพบแหล่งข่าวเขาบุกไปพบคนนั้นคนนี้
ไปหาเบาะแส ไปพูดคุยกับชาวบ้าน ไปดูรายละเอียดของแต่ละเรื่อง
เขาก็ทำงานคู่ขนานไปกับการสอบสวนของตำรวจ แล้วทีมข่าวโทรทัศน์ของแต่ละช่องเนี่ย
เขาก็หาบ่อแสหาข้อมูลเขาก็แยกย้ายกัน
แล้วแต่ว่าใครจะมีแหล่งข่าวของตัวเองยังไง ฉะนั้นเรื่องแบบนี้เนี่ย
บางทีชาวบ้านเขาใกล้กล้าให้ข้อมูลกับทีมนักข่าว
มากกว่าที่จะให้ข้อมูลกับตำรวจก็มี อันนี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ย
เพื่อจะสรุปว่า ระหว่างตำรวจ กับนักข่าว
ต้องทำใจครับ ตำรวจต้องทำใจกับปรากฏการณ์วิธีการทำงานของนักข่าว
ว่าเขาก็ต้องการแข่งขันกันเพื่อนำเสนอข่าว
มาบอกเล่าท่านผู้ชมว่าคืบหน้าไปถึงไหน ก็ไม่ได้หลับไม่ได้หลับไม่ได้นอนด้วยกันนั่นแหละครับ
เขาหยิบฉวยเอาข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์ มาออกอากาศ
ฉะนั้นตำรวจควรจะให้ความร่วมมือกับนักข่าวมากกว่าที่จะมากันท่ากัน
สองนักข่าวเองก็อย่าคาดคั้นกดดัน จนตำรวจ หลบหน้าไม่รู้จะตอบคำถามยังไง
เพราะถามเจอหน้ากันก็วันละสองเวลาก็ถามวันละสองเวลาว่าเมื่อไหร่จะจับได้
ต้องถือหลักว่าหน้าที่ต่างกันความสัมพันธ์คงเดิม
วันนี้ในฐานะคนทำงานข่าวเก่ามา สี่สิบห้าสิบ ปี
เห็นแล้วว่าเอ๊ะระหว่างตำรวจกับนักข่าว
ทำท่าว่าจะมีปัญหากันมากขึ้นก็เลยบอกไปถึงตั้งแต่ผบ.ตร.
รองผบตร ทีมงานสอบสวนสืบสวนที่เกี่ยวข้อง
บอกว่า คนทำข่าวเนี่ย เขาก็มีหน้าที่ของเขา
เขาต้องการเอาข่าวมาให้ประชาชนได้รู้เพราะว่าคนอยากรู้
เดี๋ยวฉะนั้นตอนนี้ก็เอามาฟังแค่นี้แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
คงจะมีความคืบหน้าอีกอะว่าทีมข่าวไทยรัฐเนี่ย
ไปพบไปหาไปเจอไปพูดไปคุยกับใครและความคืบหน้าเป็นยังไง
วันนี้ก็ขออนุญาตแค่นี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
นะครับหน้าที่ต่างกันแต่ความสัมพันธ์คงเดิม
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
การทำหน้าที่ของแต่ละฝ่ายนะสื่อเองก็อยากได้ข่าว
ที่จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้อย่างเต็มที่ก็พยายามคัดกรองเหมือนกันนะฮะ
ค่ะแล้วก็เราก็ไม่อยากให้ไปกระทบกับการปฏิบัติหน้าที่
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยก็ทางสายกลางทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะคะ
แต่ว่าพบตรนะเขาก็เตือนคือทุกส่วนแหละทั้งตำรวจเอง
ที่อาจจะมีการโพสต์ข้อมูลอะไรออกมา ใช่ นี่เขาบอกจะต้องตรวจสอบนะ อาจจะโดนจับขังด้วยนะ ใช่ฮะทั้งสื่อเองแล้วก็ขอความร่วมมือโซเชียลด้วยนะผบตรบอกแบบนี้เพราะเราเสนอข่าวทุกวันโจรก็รู้ความเคลื่อนไหวทุกวันนะฮะ